ขณะที่นายกสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยนะครับ
ตอนนี้ก็เตรียมที่จะมอบหมายให้ฮวนฟอนตาเนียล
หัวหน้าโค้ชชาวคิวบาร์ให้คัดเลือกนักกีฬาไปแข่งขันครับ

นายพิชัยชุนหวชิระนายกสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย
หมายให้ฮวนฟอนตาเนียลหัวหน้าโค้ชชาวคิวบาร์
ให้มีอำนาจในการส่งชื่อนักมวยทั้งชายและหญิงไปแข่งต่างประเทศ
รวมถึงให้เข้มงวดเรื่องของวินัย
หากนักมวยคนใดไม่ฟิตซ้อมหรือว่าทำผิดระเบียบสามารถหันชื่อออกได้ทันทีครับ
สำหรับฟอนตาเนียลนั้นถือว่าเป็นบุคคลที่คลุกคลีอยู่กับวงการกำปั้นไทยมามากกว่า สิบหก ปี
นับตั้งแต่พาทีมกำปั้นไทยนั้นคว้าเหรียญทองโอลิมปิกประวัติศาสตร์
กับสมรักคำสิงที่อาลันตาเกมส์เมื่อปี
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นอกจากนี้ในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนะครับ
ทางสมาคมกีฬามวยสากลก็เตรียมที่จะเป็นเจ้าภาพ
จากสมาพันธ์มวยสากลแห่งเอเชียนะครับ
ยืนยันให้ไทยนั้นเป็นเจ้าภาพแน่นอนเหลือเพียง
รุ่นเท่านั้นที่จะแข่งขันว่าจะเป็นรุ่นอะไรที่แข่งขันกันครับ